ท่านผู้ชมครับมีคุณพ่อของหนูน้อยนะฮะเด็กหญิงวัยสี่ขวบคนหนึ่งที่โพสต์เรื่องราวของลูกสาว
พร้อมกับขอความช่วยเหลือจากสังคมด้วย บอกว่าลูกสาวเนี่ยอยู่ดีก็เป็นมะเร็งที่ดวงตาข้างขวา ค่ะ
นะฮะ หมอบอกว่าสงสัยจะต้องควักตาทิ้งนะฮะเพื่อไม่ให้มะเร็งเนี่ยมันลุกลาม
แต่ครอบครัวก็ลำบากเหลือเกินก็เลยอยากขอความช่วยเหลือ

เด็กหญิงวัยสี่ขวบนะครับน้องซีเค้ก

แต่ตอนนี้ถูกส่งตัวเข้ามารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีที่กรุงเทพ
เริ่มจากเป็นเนื้องอกในดวงตาก่อนแต่ว่าตรวจสอบแล้วนะฮะ
พบว่าเป็นมะเร็งนะครับ แล้วหมอบอกอาจต้องควักดวงตาข้างขวาทิ้ง
เพื่อไม่ให้มะเร็งเนี่ยลุกลามตัวพ่อของน้องเนี่ยบอกว่าเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะฮะ
ไม่มีรายได้ที่จะมาเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาหรือว่าดูแลลูกหรือว่าเดินทางด้วย
ตอนที่พบว่าลูกสาวมีอาการก็ต้องหยุดงาน
แล้วน้องอยู่ในวัยกำลังน่ารักค่ะพี่อุ๋ยน่ารักมาก
สี่ขวบกำลังน่ารักเลย ดูเสียงนะขนาดอยู่โรงพยาบาลนะความร่าเริงของเด็ก
แล้วก็คือนี่ล่าสุดนะฮะน้องต้องทำคีโมด้วยนะ
น้องซีเค้กนะครับ ขาดเลย อ่าชอบกินเค้กเห็นไหมขนมเค้กน้องน้องชอบกินขนมเค้กที่เป็น
คุณพ่อบอกว่าอย่างนี้ฮะคือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนี่ฮะตินะฮะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคุณพ่อของน้องซีเค้กนะครับ
คุณพ่อชื่อคมสรรนะอายุสี่สิบปีคมสรรศรีคำตอนนี้พาลูกสาวมารักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
คุณคมสรรบอกว่าเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว เลิกกับภรรยาคือแม่ของน้องซีเค้กตั้งแต่น้องซีเค้กอายุได้สองเดือน
ก่อนหน้านี้เคยทำงานประจำพอสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นเนี่ยตัวเขาตกงาน
พอตกงานก็ออกมาเปิดร้านขายอาหารเพื่อหารายได้เลี้ยงลูกสาว
แล้วยังต้องเลี้ยงพ่อกับแม่ของเขาอีกสองคนที่อายุก็แปดสิบกว่าแล้ว
พอเวลาผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยลูกสาวอายุสี่ขวบนะฮะ
ซีเค้กก็เป็นเด็กร่าเริงดีแจ่มใสดี กระทั่งเมื่อหกเดือนก่อน
คุณคมสรรบอกสังเกตเห็นความผิดปกติที่ตาดำข้างขวาของลูกสาว
มันดูแบบ มันมันวาวมันผิดปกติ ไม่เหมือนตาดำของคนทั่วไป
ทีแรกยังคิดว่าเออสงสัยเนี่ยอาจจะเป็นยังโตไม่เต็มที่หรือเปล่า

ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เพราะว่าลูกสาวเองตอนนั้นก็ไม่ได้บ่นเรื่องเจ็บตา
จนเมื่อสิบวันที่ผ่านมานี่แหละความจริงเนี่ยเห็นตั้งแต่หกเดือนก่อน
วันก่อนเนี่ย น้องซีเค้กบอกพ่อบอกปวดตาข้างขวามาก
คุณพ่อก็พาไปหาหมอที่อนามัยแถวบ้านนะที่กำแพงเพชร
คุณหมอเห็นแล้วคุณหมอแบบโอ้โหส่งต่อโรงพยาบาลประจำจังหวัดเลยนะฮะ
ส่งโรงพยาบาลจังหวัดกำแพงเพชรเลยหมอที่โรงพยาบาลวินิจฉัยว่า
มีเนื้องอกในดวงตา แล้วก็ทำเรื่องส่งตัวมารักษาต่อที่กรุงเทพที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
คุณหมอที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพก็มาตรวจนะฮะแล้วก็พบว่าน้องซีเค้ก
เนื้องอกที่ว่าพบตอนแรกเป็นมะเร็งฮะ มะเร็งที่ตาขวาแล้วก็ลุกลามแล้วด้วย
ต้องผ่าตัดและให้คีโมให้คีโมอย่างน้อยก็ต้องหกครั้งสามอาทิตย์ต่อครั้ง
จากนั้นก็ดูอาการอย่างใกล้ชิดกันต่อไป ที่สำคัญก็คือคุณหมอบอกว่า
จะต้องเอาลูกตาข้างขวาเนี่ยของน้องออกเพื่อไม่ให้เชื้อมะเร็งเนี่ยลุกลาม
ซึ่งคุณคมสรรบอกโอ้โหหัวอกคนเป็นพ่อเนี่ยมันทำใจยากเหลือเกิน ค่ะ
ยังไม่รู้จะทำใจยังไงที่จะบอกลูกสาวว่า ว่าลูกจะต้องเอาตาข้างขวาออก
ก็คือน้องอาจจะต้องเสียตาข้างหนึ่งครับ อาจจะต้องตัดตาแต่อีกข้างหนึ่งก็คือจะกลับมามองเห็นไหมหรือว่ายังไงหรือต้องรอดู ต้องรอดูว่าเชื้อมัน
อะแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า ครับ อันนี้ผมขอโทษที่ถามคำถามนี้นะ น้องรู้ไหมครับ ได้บอกน้องไหมหรือหมอบอกน้องว่าจะต้องสูญเสียดวงตาไป น้องไม่รู้เลยครับ ผมไม่กล้าบอก ก็ก็หลังจากนี้ก็คือจะ
ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดครับก็ ก็เหมือนต้องเป็นตาให้เขาประมาณนี้
คือน้องนี่ก็มีสิทธิ์เกี่ยวกับบัตรทองนะฮะแต่ทีนี้คุณพ่อบอกก็ไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายต่าง
มันจะมีตรงไหนที่เป็นส่วนเกินที่จะต้องดำเนินการชำระเองบ้างหรือค่าเดินทางอีกนะ
ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวไหนจะคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่กำแพงเพชรที่อายุแปดสิบกว่าอีก
ก็ต้องเนี่ยฮะกรุงเทพกับกำแพงเพชรอะท่านผู้ชมครับเบอร์โทรศัพท์คุณคมสรรที่หน้าจอนะ
เผื่อใครอยากช่วยเหลือน้องซีเค้กนะ ติดต่อกันโดยตรงเลยก็แล้วกันนะครับ
บอกว่าดูไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะที่ติไปสัมภาษณ์มานะครับ
ค่าใช้จ่ายทางโรงพยาบาลยังไม่ได้สรุปนะครับว่ามีส่วนไหนที่เบิกได้เบิกไม่ได้อย่างไรนะครับ
เหตุผลที่จำเป็นต้องโพสต์เรื่องของลูกสาวแล้วขอความช่วยเหลือคุณคมสรรบอกว่า
เขาจำเป็นจริงเรื่องที่เกิดขึ้นมันกระทันหันมากจนเขาไม่ได้เตรียมตัว
เขาไม่ได้มีเงินเก็บอะไรเลยนะฮะต้องไปหยิบยืมเงินคนอื่นเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
พาลูกสาวไปหาหมอแล้วก็ต้องหยุดงานในการขายของด้วย ก็ ทำให้ ยิ่งไม่มีรายได้ใหญ่ในการดูแลลูก สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยว อ่าดี
ส่วนที่กำแพงเพชรนะครับที่บ้าน ของคุณคมสรรนะฮะ อยู่บ้านปากคลองกลางพัฒนาตำบลนครชุมที่อำเภอเมือง
นี่ฮะที่คุณคมสรรบอกอะคือเราพยายามตรวจสอบว่าเออเรื่องไหนที่คุณคมสรรบอกแล้วตรงไหนแบบไหนอะไรยังไง
ที่บ้านมีพ่อกับแม่แก่ๆอยู่จริงๆนี่คุณพ่ออายุแปดสิบห้า คุณแม่อายุแปดสิบสาม ปู่กับย่าของน้องซีเค้ก
ถามว่านี่คืออะไรคุณปู่คุณปู่บอกอ๋อ ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้มีรายได้ ก็ไปเก็บของเก่ามาขาย ค่ะ
เดินตระเวนไป ตาม ถนนหนทางในหมู่บ้าน เจอขวดเจอกล่องเจอลังเจอพลาสติกอะไรก็เอามากองกองเอาไว้ก่อน
เพราะที่บ้านเนี่ยพอลูกชายขายของไม่ได้ มันก็ไม่มีรายได้แล้ว แล้วหลานสาวซีเค้ก มาป่วยเป็นโรคร้ายเป็นมะเร็ง

ดูคุณยายคุณยายคุณตาสิ คือแกบอกแกกลุ้มมากแกไม่รู้จะทำยังไง ตอนนี้ทำได้ก็คือเนี่ยฮะก็รอฟังข่าวอยู่ที่บ้าน
เพราะลูกชายพาหลานสาวไปหาหมอที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพ
ไปให้ หมอตรวจ
นี่ผมก็นั่นอยู่บ้านนี่ก็โอ้ใจไม่ดีแล้ว สงสารหลาน
แล้วอีกอย่างเงินก็ไม่มี
วันนี้จะทำยังไงจะนั่นยังไงหลานได้อะไรได้
เงินมาช่วยเหลือให้เดินทางไปหาเท่านั้นกันเท่านั้นเนี่ย
นี่แหละฮะเรื่องราวของเด็กหญิงวัยสี่ขวบคนนี้
แล้วต้องเริ่มเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้เพื่อนของของพ่อเขานั่นแหละ

ช่วยคนคนละเล็กคนละน้อยเป็นค่ารถไปหาหมอ
หาหมอที่บ้านหาหมอที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร
จนต้องไปหาหมอที่กรุงเทพ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องรักษาต่อแบบไหนอะไรยังไง
นี่น้องซีเค้กฝากขอบคุณมายังทุกทุกท่านผ่านทีมข่าวของเรานะฮะ ค่ะ

ใช่ค่ะคือเราก็คุยกันนะในทีมข่าวของเราว่าอยากจะ ช่วยเหลือหาทางช่วยเหลือน้อง

ขอฟังเสียงน้องซีเค้กตอนขอบคุณอีกทีได้ไหม

ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือที่เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ก็คือเผื่อคุณผู้ชมอยากจะช่วยเหลือทางครอบครัวนะคะ ครับ
คุณพ่อบอกว่าถ้าลูกสาวจำเป็นต้องเอาดวงตาออกจริงข้างขวาเนี่ยพ่อก็จะเป็นตาให้ลูกเอง
ขอให้ปลอดภัยแล้วกันน้องซีเค้กนะ
ค่ะส่งกำลังใจไปให้ค่ะ
แล้วเราก็จะตามเรื่องให้พยายามจะส่งความช่วยเหลือไปให้นะคะ